ประธานที่เคารพ ผมนายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ สมาชิกพรรคเพื่อชาติ
ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เราต้องเอาจริงเอาจังสักที
กับการที่จะให้ประยุทธ์พ้นจากตำแหน่ง ประเทศไทยมาถึงวันนี้ได้อย่างไร
คนป่วย คนตาย วัคซีนขาดแคลน คนตกงาน ยาที่จะมารักษาคนป่วย
ก็มีปัญหาเรื่องคุณภาพ การจัดซื้อ เรื่องราคา
และที่สำคัญก็คือ การกระจายยาเหล่านั้น ให้ถึงพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วย

ยอมรับนะครับว่า พวกเราฝ่ายประชาธิปไตยนั้น
ไม่มีใครเต็มใจหรือยอมที่จะให้คุณประยุทธ์
เข้ามาบริหารประเทศ แต่ด้วยแร่แปรทุบาย
หลอกลวงฝ่ายต่างๆ ไปประชุมที่สโมสรกองทัพบก
แล้วก็จับตัวผู้นำที่เป็นตัวแทนพรรค
ผู้นำในกลุ่มต่างๆไปขัง
แล้ว คุณก็ฉีกรัฐธรรมนูญโดยอ้างว่า
มีการหมินสถาบัน มีการทุจริต
มีความขัดแย้งเกิดขึ้น ในสังคม
เสมือนว่าท่านจะสามารถมาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้
ประชาชนก็ ให้ความหวังมีความรู้สึกว่า
ประยุทธ์จะเข้ามาช่วยประชาชน

มาจนถึงวันนี้ก็จะแปดปีแล้ว
ไม่ว่าท่านจะสวมชุดทหาร สวมชุดพลเรือน
สวมชุดนักการเมือง จนใกล้จะสวมชุดทรราชแล้ว
ปัญหาต่างเหล่านี้ มันก็หนักขึ้นทุกวัน
แล้วหมักหมมมากขึ้นทุกทุกวัน
นี่คือสิ่งที่ท่านสร้างขึ้น
ภาระหนี้สินที่ท่านสร้างขึ้น
ส่วนใหญ่ไม่ได้เสริมสร้างขีดความสามารถของคนไทย
แต่เอื้อกับกลุ่มทุน
จนเกิดความเหลื่อมล้ำติดอันดับหนึ่งของโลก

นับตั้งแต่ท่านเข้ามาในวันแรก

เรื่องโครงการช่วยเหลือชาวนา
ก็ได้สมคบคิดกับกลุ่มม็อบ

โดยเฉพาะธกสและธนาคารออมสิน
จนเดือดร้อนไปหมด

สุดท้ายท่านก็อนุมัติใจ
เงินไปไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท

แล้วท่านจ่ายไปทำไม
ต่อมาก็มีรายการขายข้าวในสต๊อก
ให้ลูกน้องไป ประเมินคุณภาพข้าวให้ต่ำ
แล้วก็ เอาไปกดราคา

แต่เจ้าของโกดังนั้น

แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปขายพวกเดียวกันอีก

ราคาสูงขึ้น
โกงกินกันทุกหย่อมย่า
ทำไมพวกท่านไม่ถูกดำเนินคดีล่ะครับ
ก็เพราะว่าได้รับผลประโยชน์ร่วมกันใช่ไหมครับ

กินตั้งแต่ไม้ตั้งโต๊ะจนไปถึงเรือดำน้ำ

กรณีทุจริตซื้อใหม่ แพง

จนเขาไปตั้งฉายาว่าไม้ทองคำ
ผลสอบแล้วบอกว่าไม่โกง

ทำไมส่วนต่างให้เหลือเยอะล่ะครับ
แล้วส่วนต่างเอาไปให้ใครครับ
ทำไมไม่รักษาผลประโยชน์

ทั้งที่ท่านประกาศเสียใหญ่โต

ของเหตุผลในการยึดอำนาจ

คือเครื่องตรวจ จับระเบิดปลอมนั่นแหละ
ที่เขาเรียกว่าไม้ล้างป่าช้า
ศาลอังกฤษจำคุกสามหัวโจก
แต่สามหัวโจกเมืองไทยยังอยู่สบายดี
การดำเนินคดีล่าช้าโดยอ้างว่า
วันหลังถ้ามีปัญหาเรื่องคำแปลนะครับ

อายุสิบขวบแปลได้เร็วกว่า

บอกว่าการวินิจฉัย ถูกหรือผิด

เพราะบางครั้งไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของเครื่อง
แต่เป็นเหมือนความน่าเชื่อถือ

ซึ่งเจ้าหน้าที่นำไปใช้
เขารู้สึกปลอดภัยคุ้มค่า
เมื่อทัศนะทัศนะของปปชเป็นอย่างนี้ เปรียบมา
เปรียบเรื่องของไม้ล้างป่าช้านั้น
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้แม่เจ้า
แล้วเรื่องนี้ก็เงียบหายไป
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปซะแล้ว

กรณีอุทยานราชภักษ์
อดีตรัฐมนตรีกลาโหม รัฐมนตรีช่วยกลาโหม

ผมว่าท่านสงคราม

ถือว่าความผิดนั้นสำเร็จนะครับ

เซียนพระต้องรับมาเป็นแพ้
เพราะเงินจำนวน หนึ่งพัน ล้านบาท

เท่าเทียมคือกฎหมาย

สุดท้ายก็เงียบอีกแล้วครับ

เรื่องก็เงียบหายไปอีก

ซึ่งไปสั่งปิดเขาโดยผิด

สำรวจใหม่อีก สี่แสนไร่

ตบัดสัตว์ถึงสี่ครั้ง

เพื่อลดแรงกดดันจากการยึดอำนาจ

หลักก็คือการทุจริต

แต่ในกรณีลูกน้องเก่า

บอกว่าเรื่องการทุจริต

เพียงแค่สองเดือน
มีเรื่อง ทุจริต
ถึง เก้าพันสี่ร้อยสิบหก เรื่อง
เดือนเองนะครับ นับ

ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะในแค่เอเชียแต่เป็นเฉาโฉกไปทั้งโลก
กรณีสินบนโรลส์รอย การจัดซื้อเครื่องตรวจระเบิด ที่ภาคใต้
และหน่วยงานความมั่นคงจนถึงทุกวันนี้ระบบการตรวจสอบทั้งหลาย
ล้มเหลวโดยสิ้นสิ้นเชิง ไม่มีความต่อเนื่อง
เสมือนหนึ่งว่าในสภาแห่งนี้พูดก็พูดไปแต่ทำอะไรท่านไม่ได้
แต่สิ่งที่หนักที่สุดก็คือกรณีที่ท่านฉี่รดหัวใจคนไทย
มาขึ้นเวทีร่วมกับท่านทำท่ากอดอกยกมือทำมาทำอีเวนต์
เขายอมรับว่ามีการให้สินบนจริง เพื่อแลกกับการไม่โดนดำเนินคดีอาญา
ไม่ต้องติดคุก บอกว่าเขาได้จ่ายสินบนใต้โต๊ะ
ให้กับผู้พิพากษาบางท่านและเจ้าหน้าที่
คุณประยุทธ์ก็เงียบเฉยอีกครับ บอกว่าเป็นเรื่องของศาล
เป็นเรื่องขององค์กรอื่นท่านลืมไปแล้วนะครับว่า
ทั้งทั้งที่ใช้หน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน
ท่านมีหน้าที่ป้องกันประเทศทำไมท่านมายึดอำนาจล่ะครับ
เพราะท่านได้ประโยชน์จากการยึดอำนาจ
หรืออยากมาแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติกันแน่ครับ
เมื่อท่านเป็นนายกท่านสามารถที่จะใช้อำนาจตามกฎหมาย
ตรวจสอบแต่ท่านก็ทำตัวเป็นจ่าเฉย มาตลอด
เขาเรียกว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ไงครับ
ยามบ้านเมืองเกิดวิก ภาวะวิกฤต
ท่านเห็นไหมครับว่ากลุ่มทุนเหล่านั้น
พวกเจ้าสัวเหล่านี้เขาคิดถึงเรื่องประโยชน์ทางการค้าของเขา
มากกว่าที่จะคิดถึงเรื่องประเทศชาติ
เราถึงบอกว่าประเทศไทยมาถึงวันนี้ได้อย่างไร
มาดูเรื่องการจัดซื้อหน้ากากอนามัย
มีข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พนักงานรัฐวิสาหกิจตัวเล็กๆ
วันนี้ปล่อยให้เรื่องเงียบหายไปอีก
เสียหายไป สองพัน ล้าน ไม่ต้องมีใครแสดงความรับผิดชอบกับทางการเมืองเลย
นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชากำกับดูแลคนเหล่านี้
พอกำกับดูแลไม่ได้แทนที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบ
เพราะเกิดการทุจริตขึ้น ทุกคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของชั้นผู้น้อย
ชั้นผู้น้อยเหล่านี้ถ้าไม่มีชั้นผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง

และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวัคซีนที่เราพูดกัน
จริงเพื่อนสมาชิกหลายท่าน นะครับก็จะพูดผมจะไม่พูดเรื่องรายละเอียดนะครับ
เรื่องการจัดซื้อวัคซีน ที่ท่านจัดซื้อมานั้นเขา บอกว่าที่ท่านสั่งมาเยอะๆนั้น
แต่ท่านก็ยังดันทุลังซื้อมาฉีดให้กับคนไทย ท่านยังจัดซื้อจัดหากัน
ไม่กี่วันมานี้ก็ซ้ำรอยเดิมอีกครับ
ยาฟา ฟาวิพิ
ราเวีย ราคาสูงถึงเม็ดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
พอมีการทักท้วงบอกว่าราคาที่อื่นเขาไม่ได้แพงขนาดนี้
วันนี้ ก็บอกว่าบริษัทเขาลดให้แล้วเหลือสามสิบบาท
เท่านะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
คุณประยุทธ์ท่านไม่มีน้ำยาที่จะให้กลุ่มในทุน
มาช่วยรับผิดชอบในยามที่บ้านเมืองเกิดวิกฤต

แม้กระทั่งคนที่ผลิตแอลกอฮอล์
ท่านทราบไหมว่าแอลกอฮอลนั้นมีสองประเภทนะครับ

ส่วนใหญ่เป็นกิจการของเจ้าสัวอยู่ในวงการนี้
ในยามบ้านเมืองวิกฤตแทนที่เจ้าสัวจะออกมาช่วยมาแสดงตัวตน
เป็นเจ้าภาพเสียสละ แต่ทุกคนก็ผลิตเพื่อการค้า
มิหนำซ้ำยังขึ้นราคาอีก
แล้วอ้างเอาบุญเอาคุณอีกนะ เพราะท่านเป็นหนี้บุญคุณเขา
ท่านยังสัมภาษณ์ว่าไม่ได้เลือก
ผมสักคนยังจะมาสั่งผมทำนู่นทำนี่
แปลว่าที่ยึดอำนาจมานะครับ สนใจแต่พวกเจ้าสัว

สัวบางรายก็สร้างโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยบอกว่า
จะเอามาช่วยประชาชนในยามวิกฤต สันดานพวกในทุน
พอคนเผลอลืมก็เอาไปขายในห้าง
น้ำซ้ำราคายังแพงกว่าอีก
แล้วมาบอกออกข่าวว่าจะเอามาช่วยแจกให้กับบุคลากรทางการแพทย์
มีการตั้งโต๊ะโชว์ หน้ากากอนามัยบนโต๊ะ
ก็มีของหลอมแหลม ยังกับว่าจะใส่รอใส่บาตรพระ

มันต้องมีขบวนการคาราวาน ปล่อยรถออกไปตามจังหวัดต่าง
หรือตามพื้นที่ต่าง
ให้เป็นที่พึ่งของในยามยาก ไม่ใช่ฉวยโอกาส
เช่นนี้ผมบอกจริงๆว่า นายกไม่มีน้ำยา
ไม่มีบารมีที่จะทำให้พวกเจ้าสัวเก่งใจ
เพราะท่านทำตัวเป็นลูกน้องเขา
ตอนเลือกตั้งคงเอาเขามาเยอะเลยสิครับ

เวลา นายกคุยกับเจ้าสัวด้วยท่าทีที่นอบน้อม
แล้วพูดว่าครับท่านเดี๋ยวผมจัดการให้ครับท่าน
จะมาปฏิเสธว่าท่านไม่ใช่เป็นจิ้งจก
ท่านไม่รู้เรื่องเพราะท่านพูดอย่างนี้มาเสมอ
ภาษาชาวบ้านนะครับผมแปลให้ฟังว่า
คำว่าจิ้งจกนั้นแปลว่าคนที่ทำงานรอบข้างใกล้ตัวท่านนี่แหละ
มากระซิบให้คนข้างนอกฟัง ท่านเข้าใจยังครับ
เมื่อมีการซื้อวัคซีนผิดพลาดต่างประเทศเห็นเข้าก็เริ่มสงสารคนไทย
เห็นภาวะการติดโควิดเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
ที่เขาเรียกกันว่ากราฟเอ็กซ์โพเนนเชียล
คือมันขึ้นอย่างราชชัน

เขาก็ส่งวัคซีนมาให้ ซึ่งมีทั้งอเมริกา
จีนและประเทศพันธมิตรทั้งหลาย
แต่ท่านยังปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า
เลือกที่รักมักที่ชัง คนที่อยู่ใกล้กับศูนย์อำนาจ
ได้รับจากสารวัคซีนมากกว่า ผมไม่โทษใครครับ
ผมต้องโทษคุณประยุทธ์นี่แหละครับ
ท่านไม่ได้จัดลำดับความสำคัญ เสียงที่อื้ออึงทั้งหลายนั้นที่เกิดขึ้น
บางคนก็แสวงหาผลประโยชน์ทางการเงิน
คนเขาซุบซิบนินทาทั่วไปว่า
ที่มีคุณภาพทั้งหลายนั้น
ที่เขามีส่วนต่างในการที่จะให้กำไรให้ท่านได้มันน้อย
วัคซีนที่คุณภาพต่ำมีเหลือกำไรเยอะ
ท่านก็เลยเลือกที่จะซื้อ จะสั่งวัคซีนประเภทนี้เข้ามา
อันนี้เดี๋ยวท่านไปชี้แจงเองนะครับ
ขณะเดียวกันครับวัคซีนที่มีคุณภาพดีๆ
เขามาให้แล้วท่านยังใช้ไม่เป็นอีก
เขาเอามาให้ฉีดแต่ท่านกลับเอาไปอมเสีย

ก็คือการจัดซื้อเครื่องตรวจสอบ
เชื่อไหมครับว่าการจัดซื้อก็มาอีกกรอบเดิม
กับการจัดซื้อวัคซีนเพราะท่านไปซื้อยี่ห้อที่ไม่นิยม
และรับรู้กันว่าคุณภาพด้อยกว่า
ว่ารับรองหรือไม่ เรากำลังบอกว่ามันไม่เป็นที่นิยม
ประเทศที่เขามีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทั้งหลาย

ผมตั้งให้ ความ เครดิตกับความดีความชอบของหมอชนบทนะครับ
ก็คือหมอที่เขาเสียสละไปอยู่ตามชนบท
เขาไม่เห็นด้วยเรื่องนี้
คำนึงถึงคุณภาพ
แม้ราคาจะแพงกว่าเล็กน้อย
ซึ่งราคาตลาดก็โชว์ให้เห็นในต่างประเทศอยู่แล้ว
แต่ว่าคุณภาพมันดีครับมันไม่ต้องไปตรวจซ้ำ นะฮะ
ก็ต้องซื้อมาให้กับพี่น้องประชาชน
วันนี้ต้องกลับขอบคุณหมอชนบททั้งหลาย
ถ้าท่านเหล่านี้ไม่ออกมาพูด
เราก็จะไม่ทราบว่าการเอาสินค้าคุณภาพต่ำ
มาให้กับคนไทยใช้ในยามบ้านเมืองวิกฤตนั้น
เป็นความเลวร้ายจริยธรรมของผู้นำต่ำมากมาก
ต่อมา ท่านเห็นสายการบังคับบัญชาของสบคไหมครับ
ท่านจัดคนไม่ตรงกับงาน
คนที่เริ่มสงสัยว่าท่าน จัดคนของท่านมาทำหน้าที่
ถ้าหากท่านไม่อยู่ก็ให้คนนี้มาทำหน้าที่แทน
ท่านเอาลูกน้องท่านมาทำหน้าที่ตรงนี้
ซึ่งไม่ตรงกับสายงาน
ซึ่งท่านกลัวคนอื่นจะมาแย่งผลประโยชน์จากการบริหารตรงนี้
เพราะไม่ไว้วางใจคนอื่นหรือท่านกลัวว่าตัวเลขมันไม่ลงตัว
ท่านถึงได้เอาลูกน้อง มาทำอย่างเช่นกรณีสบคนั้น
ท่านก็ไปเอาเลขาสมช ซึ่งเป็นทหาร
เคยมีตำแหน่งเป็นเสนาธิการอยู่กับการจัดซื้อจัดจ้างมาก่อน
มาทำหน้าที่บริหารสถานการณ์โควิดพูดง่ายๆก็คือ
เอาฝ่ายสนับสนุนมาเป็นแม่ทัพ
พวกนักรบเขาไม่ยอมรับกันนะครับ
จึงทำให้พลังการต่อสู้โควิดอ่อนกำลัง
นักรบที่นี้ผมหมายความถึงบุคลากรทางการแพทย์ครับ
สิ่งเหล่านี้ท่านถูกทักท้วงจากบุคคลทั่วไป
เพื่อขอให้ปรับ ขอให้จัดทัพกันใหม่
แทนที่จะเอาคนในสายงานที่อยู่ใน สาธารณสุข
ที่อยู่ในวงการแพทย์ หมอทั้งหลายมีความรู้ความสามารถ
จบสถาบันที่ทั่วโลกเขายอมรับกัน
และมีเครือข่ายที่ติดต่อหากันได้ทั่วโลก
ไม่ใช่ว่าเอาสายทางด้านการข่าวด้านความมั่นคง
ด้านการทหารมาประสานงานต่อสู้กับเชื้อโรค
มาสั่งการ การวินิจฉัยเมื่อไปถึงข้างบนแล้ว
ก็ตัดสินใจขั้นสุดท้ายมันถึงได้พลาด
พลาดยังไม่พอครับแถมยังล่าช้า
ไม่ทันการ เวลา ผิดผิดทุกทุกอยู่ตลอดเวลา
ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือปัญหาของประเทศเรา
ที่เกิดจากการบริหารของคุณประยุทธ์
ท่านดูสิครับ ว่าที่ผ่านมา ท่านตั้งตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ
วันนี้ก็มาตั้งตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์
ทางด้านเศรษฐกิจนั้นท่านก็ล้มเหลวมาแล้ว
ท่านยอม ท่านไม่ยอมที่จะให้คนที่มีความสามารถมาดูแล
ท่านก็ตั้งตัวเองมาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
แล้วตอนนี้ท่านก็ยังตั้งตัวเองมาเป็นหัวหน้าทีมแพทย์

สุดท้ายมันก็ล้มเหลวทั้งหมด
คนก็บอกว่าโควิดก็เหมือนเชื้อโรคชีวภาพ
มันจะกระจายอยู่ทั่วไป
เริ่มต้นระบาดอยู่ข้างนอก
แล้วลุกลามเข้ามาในบ้าน
พอเห็นเช่นนั้นท่านก็หนีเข้าไปนอนในค่ายทหาร
เชื้อโรคมันเหมือนข้าศึกบุกมาถึงบ้าน

แล้วก็ทำตัวเอง
ก็หนีไปนอนในค่ายทหาร
ไม่กล้าแม้กระทั่งให้ประชาชน

หรือที่พักฟื้นสังเกตอาการ

ชาวบ้านด่าเท่าไหร่

เหมือนกับคนป่วยโรคจิต

แล้วก็หนีเข้ามาอยู่ในค่ายทหาร

ต้อง ลบทับจากศึก

วันนี้คนที่ได้ประโยชน์จากโควิด

ด้านความมั่งคงของตัวเองนะครับ

คือชื่อประยุทธ์จันโอชา
โดยเอาความตายของพี่น้องประชาชน

เห็นแก่ตัวแล้วจะให้เรียกว่าอะไรครับ

จัดการภายใต้ความกลาโหลอ่า

จึงทำให้เกิดการจัดลำดับ
ความสำคัญไม่เป็นได้เรื่อง

ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ไม่ใช่หนีไปนอนในค่ายทหาร
อะไรที่เหมาะสมที่ต้องทำ

กลับมาช่วยประชาชน

ผู้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย

ตรงกันข้ามกับคนที่ชื่อประยุทธ์จันโอชา

เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
คนไทยเสียภาษีเหมือนอยู่สวิต
แต่คุณภาพชีวิตเหมือนโลหินยา

ปัญหาทุกอย่างรากเง่า

เพราะมันเป็นเครื่องมือของท่านในการทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม
หากปฏิรูปมันเกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้
ท่านก็ไม่สามารถจะใช้เป็นเครื่องมือได้อีกต่อไป

หนำซ้ำท่านยัง ให้คนระดับล่างตั้งโต๊ะทำมาหากินแลกเปลี่ยน
และหนำซ้ำยังมีการส่งสวยกันไปทั่ว
จนคนรู้ กันทั้งประเทศ
ส่วนปฏิรูประบบเศรษฐกิจ
ก็กลัวเกิดการแข่งขันโดยเสรี

ระบบผูกขาดตัดตอนมันจะหมดไป
คนจนก็จะมีโอกาสได้ทำหากิน มากขึ้น
และเมื่อคนจนทั้งหลายเข้มแข็งขึ้น
ก็จะมีอำนาจต่อรองกับรัฐบาลมากขึ้น
นั่นคือ ไม่ยอมเป็น ผู้ใต้บัง
ได้ปกครองของท่านอีกต่อไป
ส่วนปฏิรูปการศึกษาก็กลัวว่า

ได้เห็นถึงความล้าหลังของการศึกษา
ว่าปัจจุบันท่านมอมเมาด้วยความรู้ที่ไม่เป็นสากล
หากประชาชนตื่นตัวก็จะเกิดการต่อต้านในสิ่งที่ ไม่ถูกต้อง

ปล่อยให้ ประชาชนง้อต่อไป
ส่วนการแอบอ้างจะ ฉีด การฉีดรัฐธรรมนูญนั้น
หลอกลวงพวกเรามาตลอด ว่าจะอยู่ไม่นาน
แต่วันนี้ก็จะแปดปีอยู่แล้ว
ระบบเลือกตั้ง ท่านก็ทำแบบไม่มีคู่แข่ง
เพราะมีมือยกรอแล้วอยู่สองร้อยห้าสิบเสียง

ก้ปัญหาเรื่องการหมินสถาบัน
ขจัดความขัดแย้งและแก้ปัญหาคอร์รัปชัน

ตอนนี้ทุกอย่างแย่ยิ่งกว่าก่อน
ที่ท่านจะมายึดอำนาจอีก
การบริหารงาน บริหารจนเกิดเศรษฐีใหม่

จริงแล้วคนจนกลายเป็นคนร้ายที่อยู่ทุกวันนี้
ตกงานอดหยากเพิ่มขึ้นทุกวัน
รับเงินแจกจากภาษีของประชาชนเองแล้วมาซื้อสินค้าบริการจากเจ้าสัว
เพื่อพึ่งพาตัวเองไม่ได้จนเกิดช่องว่างความเหลื่อมล้ำ

คุณประยุทธ์ คุณไม่เคยตื่นตัวกับเรื่องการทุจริตในระดับโลก
คุณมัวแต่จัดอีเวนต์ทำงานต่าง
หนำซ้ำยังเอาคนที่ถูกกล่าวหานั้นมาขึ้นโชว์อีกต่างหาก
คุณประยุทธ์ก็ยังไม่สนใจ เมื่อกี้ยังอ้างว่า ไม่มีการทุจริตนะฮะ
อ้างว่าหาว่าคนอื่นเขาทุจริตมาก่อน

ยธรรมของคนที่ร่วมรัฐบาลเลย
จนภาพลักษณ์กลายเป็นรัฐบาลมาเฟีย สร้างอาณาจักรแบ่งกันกินแบ่งกันใช้
เก็บค่าตงเก็บค่าหัวคิวเหมือนกับท่านรับสัมปทานประเทศไทย
มาแล้วมาทำแผงลอยหากิน กันอย่างสนุกสนาน
วันนี้ผมต้องขอกราบ

ทั้งหลายโดยเฉพาะสสฝั่งรัฐบาลนะครับ
ช่วยออกเสียง สักสี่ห้าสิบเสียง
แล้วช่วยการไล่ประยุทธ์ลงจากที่นั่งกันแล้วได้แล้ว
เราจะได้ช่วยการทำลายโครงสร้างมาเฟียระบบประยุทธ์
และ ผมก็เชื่อว่าบ้านเมืองจะดีขึ้น กว่าเดิม นะครับ
ประเทศไทยจะเจริญขึ้น ถ้าประยุทธ์
ทำใจล่มๆ แล้ว ขึ้นมากล่าวว่า ผมขอลาออกณบัดนี้ นะครับ
ผม ขอเรียนท่านประธานว่า ผมไม่สามารถที่ที่จะไว้ใจ
ประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปครับ